ทัยธานีแหมคนไทยด้วยกันแต่ไม่มีน้ำใจกันเลย
เรื่องนี้ไม่ได้ชนแล้วหนีแต่ว่ารถยนต์คันนี้ขับมาปาดหน้ามอเตอร์ไซค์แล้วหนีเลย

ไม่ได้ชนแล้วหนีนะพี่คิงแต่ปาดหน้าจนเขาล้มถลายไปกับพื้นบาดเจ็บแล้วหนีค่ะ ครับ
คือเหมือนกับว่าออกมาจากซอยตรงนู้นใช่ไหม รถรถสี่ ขาวอะแล้วคือคุณก็เลี้ยวตัดมาแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขากลัวจะชน ใช
ก็เลยแบบพยายามจะเบรกแล้วคือฉลบ
ล้มใช่ไหมเนี่ย เพราะถ้าชนถ้าวิ่งตรงไปคือชน ถูกต้อง
เรื่องใหญ่เลยนะ แล้วมอเตอร์ไซค์เหมือนจะมีเด็กด้วยป่ะ
เจ็ดขวบค่ะ นั่นคือเขามาพร้อมกับลูกของเพื่อนนะคะ โอ้ตาย
ผู้บาดเจ็บมาพร้อมกับลูกสาวของเพื่อนวัยเจ็ดขวบแบบนี้เธอขับมาด้วยความเร็วไหม
ก็ไม่เร็วนะนี่นี่แต่ประเด็นคือกระบะสีขาวเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมจะเลี้ยวขวาจนกระทั่งเลี้ยวกระทันหัน
มอเตอร์ไซค์ขับมาทางตรงนะคะย้ำว่ามอเตอร์ไซค์ขับมาทางตรง
เขาเบรกไม่ทันเพราะว่ามันกระชั้นชิดจนกระทั่งเสียหลักล้มแบบนี้
และวงจรปิดพร้อมกับกล้องหน้ารถบันทึกภาพไว้อย่างชัดเจน
นี่คือนาทีเกิดเหตุนะคะบริเวณจุดเกิดเหตุในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี
คุณผู้ชมจะเห็นชัดเลยนะคะว่าแบบคนเจ็บกับเด็กเนี่ย
เขาก็ล้มทันไหลกระเด็นระเนระนาดไปคนละทิศคนละทาง
มอเตอร์ไซค์ก็ถลายไปฝั่งนึงคนก็ไปอีกฝั่งนึง
แต่เคราะห์ดีโชคดีนะคะคนขี่มอเตอร์ไซค์สติดีมาก
หลังจากโดนชนเสร็จเธอลุกขึ้นมาแล้วอุ้มเด็กเข้าข้างถนน
เพราะว่ากลัวว่าจะโดนชนซ้ำหรือว่าโดนเหยียบซ้ำอีก
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าไอ้ตัวรถกระบะคู่กรณีเนี่ย
พอเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มแล้วคู่กรณีกระบะคันนั้นนะคะ
นี่กระบะคันนี้จอดมองกระจกหลังดูสิบวินาที

คือรถยนต์สีขาวคันนี้ไม่จอดไม่จอดมาช่วยอะไรเลย
ลงมาช่วยไม่ลงมาดูดูผ่านกระจกหลังค่ะ
ดูผ่านด้านหลังเสร็จแล้วปุ๊บปั๊บรู้นะคงรู้หรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบนะคะว่าตัวเองปาดหน้าแล้วก็จนกระทั่งเขาเสียหลักล้มแบบนี้
จอดดูสิบวินาทีสุดท้ายขับหลบหนีไปเลย

ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะต้นสายปลายเหตุเป็นยังไง
ผู้สื่อข่าวลองสอบถามกับแม่ของเด็กก่อน

นางสาวกิตินัทนะคะเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เอาจริงเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานตอนสิบเอ็ดโมง
ลูกสาวของเธอค่ะลูกสาววัยเจ็ดขวบน้องการ์ตูน
คือเหมือนกับนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนไป
นางสาวสุนิสาคนขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อนของเธอนะคะ
เพื่อนแล้วก็ลูกสาวก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อขนม
พอซื้อขนมเสร็จปุ๊บจะกลับมาที่ทำงาน
ที่ทำงานก็อยู่โชว์รูมใกล้จุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
แต่จังหวะช่วงที่ขี่รถกลับไปโชว์รูมปรากฏว่า
มีรถกระบะคันเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะตัดหน้ากระทันหัน
สุดท้ายเสียหลักเจ็บทั้งคู่นะคะ
ทีนี้ภายหลังเกิดเรื่องเนี่ยตัวคุณแม่เองก็บอกว่า
เอาจริงอยากให้ตำรวจเนี่ยนำหลักฐานตัวนี้
กล้องวงจรปิดก็น่าจะบันทึกป้ายทะเบียนรถได้
ตามตัวคนขับมารับผิดชอบหน่อยแล้วกัน
เพราะว่าน้องการ์ตูนแล้วก็เพื่อนของเธอเนี่ยนะคะคือบาดเจ็บทั้งคู่เลย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามคนขี่มอเตอร์ไซค์

ก็คือนางสาวสุนิสาวัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอขับมาทางตรง

เลี้ยวขวาแต่เลี้ยวไม่ดูทางซ้ายเลย
หน้ากระทันหันค่ะเธอเบรกไม่ทัน
สุดท้ายก็พุ่งแบบโอ้โหถลายไปกับพื้นแบบนี้
บอกว่าเอาจริงอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุมาก็ยังไม่มีใครรับผิดชอบ
มอเตอร์ไซค์ก็ซื้อได้ไม่กี่เดือน

มาใหม่ได้ไม่กี่เดือนสุดท้ายก็ต้องซ่อมกันเอง
วอนตำรวจตามตัวหน่อยนะคะสพเมืองอุทัยธานีค่ะ
รถยนต์สีขาวคันนี้นะฮะคันที่ก่อเหตุนะ
อ้าว คุณจะตกใจหรือว่าจะบอกว่าไปตั้งหลักเลย อืม

สำหรับ รถยนต์คัน สีขาวเมื่อสักครู่ส่วนที่ระยอง ใช่ ค่ะ